วันนี้เราบุกกันมาถึงโซนลาดกระบังกันเลยค่ะ
ได้ข่าวว่าที่นี่มีร้านขายไก่ทอดชื่อแปลกแห่งหนึ่ง

ถ้ากินไปแล้วจะทำให้เมาไหมคะคุณพี่
ไก่เมากินแล้วไม่เมาแน่นอนครับ

สวัสดีครับผมสรัญยูนะครับ

เป็นเจ้าของร้านไก่เมาลาดกระบังครับผม
ไก่เมาเนี่ยคนส่วนใหญ่จะเข้าใจจริงเลยว่า
ไก่เมาจะต้องเมาจะต้องผสมแอลกอฮอล์แน่นอนเลย

ไก่เมาของเราเนี่ยลากศัพท์มาจากภาษาเหนือนะครับ

ทีนี้เรากลับคำเปลี่ยนให้เป็นไก่เมา
คอนเซ็ปต์ของเราจะเป็นไก่ทอดซอสไทยนะครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราคัดสรรมามาทำเนี่ย
จะมาจากของไทยเองทั้งหมด
ไก่ทอดของเราเริ่มต้นอันดับแรกเลยเนี่ยด้วยตัวชิ้นไก่
ผมจะให้ความสำคัญในเรื่องไซส์ของไก่มาก

ตอนนี้ซอสไก่เมาของเราแบ่งทั้งหมดเป็นสามตัวนะครับ

เราพยายามทำตัวนี้ให้มันมากินกับไก่ของเราได้และอร่อยที่สุด

มีทั้งสมุนไพรไทยทุกอย่างเลยยกตัวอย่างเช่นอย่างรากผักชี

กินกับไก่ของเราและได้อร่อยที่สุด
มีส่วนผสมหลักของกระเทียมอยู่ในซอสไอโอลี่ตัวนี้นะครับ
หิวกันแล้วใช่ไหมครับผมเตรียมของรอไว้ทั้งหมดแล้วครับ
ไปเข้าครัวกันเลยดีกว่า

วันนี้เมนูก็เต็มโต๊ะเลยนะครับ

ตัวนี้จะเป็นสะโพกหรือน่องนะครับ
แล้วก็พร้อมซอสโฮเมสที่เราทำเองทั้งหมด
จะมีไก่ทอดชิ้นใหญ่สองชิ้น

แล้วก็จะมีซอสไว้ให้ด้วยแล้วเหมือนเดิมนะครับ
ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับสองท่านนะครับ
ตัวนี้เราใช้สันในไก่ชิ้นใหญ่ในการทำ
เซตใหญ่ตรงนี้นะครับเป็นเซตที่ใหญ่ที่สุดในร้านนะผม
ส่วนในตัวเลือกซอสตัวนี้เรามีเครื่องเคียงมาเพิ่มแล้ว
มีการคลุกผงบาบิก้าที่เราผสมเองในสูตรเฉพาะของไก่เมาเท่านั้น
เราลองไปฟังเสียงจากลูกค้าของร้านไก่เมากันดีกว่าค่ะ
ว่ากินไก่ร้านนี้แล้วจะเมาหรือว่าจะชอบกันขนาดไหนคะเนี่ย
ชิ้นโตครับผมสั่งสองชิ้นนี้กินได้ประมาณสามคน
จุดเด่นของซอสเหรอครับที่ผมทานดูซอสที่ผมชอบที่สุดก็จะเป็นตัวที่เคลือบบนไก่ครับผม
ตัวนี้มันจะออกเค็มๆแล้วก็มีกลิ่นน้ำปลานิดหน่อยครับราคาจับต้องได้ครับผม
อยากแนะนำครับผมอยากให้มาลองอะไรแปลกๆใหม่ๆ
ก็คือมันไม่เหมือนของที่อื่นนะคะข้างในฉ่ำ
ไก่ก็ชิ้นใหญ่สมราคา ราคาเป็นราคาที่นักศึกษาเอื้อมถึงแน่นอน
ลูกค้าที่อยากเข้ามาทานไก่เมานะครับตั้งอยู่ที่ซอยลาดกระบังห้าสิบสองนะครับ
ที่ร้านเราเปิดทุกวันนะครับ
สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับไปขายในรูปแบบแฟรนไชส์
ตอนนี้ผมให้สิทธิพิเศษนะครับสำหรับคนที่ติดต่อเข้ามา สิบ ท่านเท่านั้น สิบ สาขา
ผมจะให้ในราคาพิเศษทันทีนะครับเพื่อที่จะเติบโตขึ้นไปด้วยกันครับผม
สุดท้ายนี้ก็ขอฝากร้านไก่เมาลาดกระบังด้วยนะครับ
ไก่เมาไม่ใช่ไก่ที่กินแล้วจะต้องเมานะครับ
อยากให้คุณลองมาค้นหาท้าให้มาลองชิมดูครับว่า
ไก่เมาไก่ทอดซอสไทยของเราเนี่ยมันเป็นยังไง
คุณจะได้รับคำตอบกลับไปคุณจะมีความสุขกับการกินไก่
คุณจะเมาไก่กลับไปแน่นอน

ทุกเมนูเลยแล้วก็เป็นการกินไก่ที่ไม่เมา
เป็นไก่ทอดซอสสัญชาติไทยเลยนะคะแล้วก็
อิ่มอร่อยโอ้โหกรอบนอกนุ่มใน

ร้านไก่เมาซอยรัฐกระบังห้าสิบสองนะคะ
ใกล้กับสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเก้านะคะ

ทำเลดีอยู่ใกล้มหาลัย

แล้วก็ตอนนี้ก็มาตรการป้องกันโควิด

ถ้าทานหมดร้านที่เขามาเสิร์ฟในรายการเหล่านี้คุณผู้ชมนะ

กระขันออกมาเลยใช่ไหมเออ